ทราบมาว่านิชาคล้ายจะเป็นโรคซึมเศร้านั่งทานข้าวแล้วก็ร้องไห้เหรอ ตอนนั้นที่เกิดเหตุการณ์เนี้ยค่ะ มันคือช่วงตอนที่ เหมือนถ่ายละครเรื่องเสน่ห์นางงิ้ว อืม
อืม มาสักพักใหญ่ๆแล้วก็ อืม น่าจะเป็นเพิงพังเทียนถ่ายเพิงพังเทียนต่อ
มั้งคะ แล้วมันเป็นการทำงานที่ยาวนานทั้งสองเรื่องอะค่ะ ครับ
แล้วเป็นละครดราม่าทั้งสองเรื่อง หนู เหมือน น่าจะใช้สารเคมีที่หลั่งความเศร้า ใช่
มาเป็นระยะเวลานานมากๆอะค่ะ แล้วพอหยุดละครไปอะค่ะ
ปิดทั้งสองเรื่องไป มันกลายเป็นว่า อืม สารเคมีในสมองปรับตัวไม่ทัน
มั้งคะ มันเลยยังหลั่งแบบเดิมทุกวันนะคะ ครับ
แล้วมันก็เลยทำให้เราเศร้าโดยที่ไม่มีสาเหตุทำให้ ทานข้าวอยู่
ก็รู้สึกอยากร้องไห้ก็ร้องออกมา ทั้งที่ จริงๆแล้ว แม่ก็ถามว่าแบบน้องมีเรื่องเครียดอะไรหรือเปล่า อืมอืม
มีอะไรไม่มีความสุขไหม ซึ่งไม่มีเลยค่ะ ชีวิตทุก อย่างแฮปปี้มาก ครับ อืม
การทำงานก็ไม่ได้กังวลเพราะรู้สึกว่าโอเคเราเต็มที่แล้วนะอะไรเงี้ย
ก็มานั่งหาสาเหตุ มานั่งแบบ ถามตัวเองว่า เออ เราเป็นอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อือ ๆ
ทำไมถึงทุกวันเลยอะรู้สึกแบบ อยากร้องไห้หรือว่าแบบ
มันมันออกมาเองโดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร
สุดท้ายแล้วไปเจอพี่ออมสุชาค่ะ ซึ่งพี่ออมอะก็
แนะนำว่าให้ให้อยู่กับมัน แล้วก็เมื่อไหร่ที่รู้สึกก็รู้สึก
แล้วก็ปล่อยมันออก แล้วก็ ค่อยๆกลับมาอยู่ใช้ชีวิตให้ปกติไปเรื่อย อืม
อย่าไปฝืนนะคะว่าแบบ ฉันจะต้องมีความสุขครับ
ฉันจะต้องไป ทำนู่น เพื่อให้มีความสุขทำนี่เพื่อให้มีความสุข อืมอืมอืมอืม
อย่างเงี้ยค่ะ ให้อยู่ กับมัน แล้วก็แค่มีสติในการใช้ชีวิต แล้วก็ครับ
แล้วก็ดึงตัวเองออกมาให้ไวเวลาที่รู้ตัวว่าจะเศร้าอะไ
อะไรเงี้ยค่ะ ก็หาอย่างอื่นทำให้ให้ให้เราแบบไม่ไปนั่งโฟกัสกับมัน
แล้วก็ไม่ต้องไปเครียดว่ามันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว อืม
ตอนนั้นมันก็ค่อยๆหายไปเองอะค่ะพี่เล แต่หนูก็ ไม่รู้นะคะว่าวิธีของหนูมันคือ อืม
วิธีที่ถูกไหม แต่ว่า โอเค มันก็ดีขึ้นแล้วก็หายค่ะ ครับ
อาจจะเป็นแค่ ช่วงหนึ่งที่สารเคมีของเรามันหลั่งมาตลอด ปีครึ่งหรือเกือบสองปีอะค่ะ อืม
ในทุกๆวันที่เราไปถ่ายละครแล้วมันเป็นดราม่าที่ที่ลึกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามด้วยความรักนะคะ ในช่วงเวลาที่เผชิญหน้ากับ กับสิ่งเหล่านั้นนะคะ
มีสักแวบไหมที่ คิด อย่างใดอย่างหนึ่ง คิดสั้นนะคะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ เลยค่ะ ไม่ เลย ใช่ใช่คือหนูไม่ ได้ไม่ได้เคย คิดกันนะไม่ถึง ขนาดนั้น ใช่ไหม โอ้เป็นห่วง
ไม่ได้ดีฟขนาดแบบ ตื่นมาแล้วไม่มีความสุขไม่ใช่ค่ะ แต่มันจะเป็น ภาวะซึมเศร้าที่มันจะเป็นแค่นิดเดียวค่ะ ครับ
คือหนูไม่ถึง ขนาดขั้นที่แบบว่า รู้สึกแย่ไปเสียทั้งวัน อะไรอย่างเงี้ย อื ม
คือที่ที่ที่รู้สึกเนี่ยมันจะมีแค่ช่วงเดียวเท่านั้นแล้วมันก็หายไป
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ